ไปดูคนเมาแล้วขับรถ

ขับรถบรรทุกสิบสองล้อมา

สักพักหนึ่งเขาบอกว่าก็ตามภาษาคนมาเขานอนดิ้นนะฮะ

คือไม่ได้ปิดประตูเหรอคะเออไม่รู้ยังไงฮะตกลงมา
แล้วคนขับผ่านไปเขากลัวรถทับไง

แต่เรื่องราวมันกลายเป็นประจานตัวเอง

เอานอนอยู่แบบนี้ฮะไม่ยอมตื่นฮะ

คือในใสแสนเลิศนายทองใส

ตรวจสอบพบศีรษะเนี่ยบาดเจ็บ
มีศีรษะแตกอาการก็นอนแน่นิ่งไม่ไหวติ่งกู้ภัยต้องพยายามเรียก
เรียกให้ตื่นเรียกให้ฟื้นเนี่ยฮะเพราะเขาตกมาที่ฝั่งคนขับ
แล้วเป็นฝั่งเดียวกับรถเนี่ยวิ่งมาพอดีนะฮะก็เลยสอบถามฟื้นแล้ว
พูดสิมันคือยังไงบอกมาสิมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะแต่ว่า
จังหวะนั้นเนี่ยมีพยานเขาเห็นเหตุการณ์เป็นโชเฟอร์ขับรถบรรทุกอีกคันหนึ่ง
ขับผ่านมาเขาบอกว่าเขาเห็นรถบรรทุกคันนี้นะ
คล่อมอยู่ระหว่างเลนซ้ายกับหลายทาง
จนเกือบทำให้รถที่ขับต่อกันมาชนท้ายว่าเขาไม่ได้เปิดสัญญาณไฟ
แล้วก็เห็นคนขับเนี่ยร่วงตุ๊บลงไปจากประตูฝั่งคนขับไปอยู่ที่พื้น
ข้างข้างล้อฝั่งคนขับก็เลยขับรถเลยไปแล้วก็ไปจอดวิ่งกลับมาดู
เป็นจังหวะเดียวกันกับคนขับคนนี้ได้สติเริ่มฟื้นขึ้นมา
แล้วก็ตอบคำถามกู้ภัยเอาไปดู
ไปฟังคำให้การของพยานขณะที่กู้ภัยเขาสอบถาม

ทำไมถึงร่วงอะ ไม่ร่วง ฮะ ไม่รู้

ลุงดื่มมาเปล่า ลุง
เออเมาแหละ

ก็ดื่มมา

รู้สึกตัวว่าเมาตัดสินใจจอดรถนอนริมมอเตอร์เวย์
แต่เขาบอกว่าเขาดิ้นตามภาษาคนเมาก็เลยตกจากรถบาดเจ็บ
ก็เหมือนจะทำดีนะอืมประมาณนั้นนะฮะ
แต่ดูจากสภาพแล้วเนี่ยเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ
เมาขนาดนี้ไม่น่าจะขับรถกลับได้
คือไม่น่าจะขึ้นรถแล้วขับออกมาได้ใช่ไหม
ก็เลยไปเปิดดูในรถเนี่ยฮะมันโป๊ะมาก
ในรถฝั่งข้างข้างเขาเนี่ยในรถเลยนะฮะโอ้โห
มีขวดเหล้าอยู่สองกลมมีจานกับแก้มวางอยู่ในรถ
เชื่อว่านายคนนี้ขับรถไปกินเหล้าพร้อมกับแก้มไป
เพราะว่าเมื่อกี้สักครู่นี่ถุงลักษณะเหมือนลาบเลยค่ะ
อยู่ไม่ใช่การแวะกินกับเพื่อนหรอกคือขับไปกินไปนี่แหละฮะ

สุดท้ายกินจนเมาก็เลยแบบไม่ไหวแล้ว
จอดนอนดีกว่าแต่ก็ตกลงมาแบบนี้นะฮะ
สุดท้ายโดนไปสองข้อหาคุณผู้ชมนะฮะ
โชคดีที่ปลอดภัยนะครับวุ่นวายกันหมดเลย
คือเราต้องทำยังไงคะกับคนที่ขับรถกินเหล้าไปด้วยแบบนี้